สกีแล้วก็ตามหาเนี่ยแหละค่ะท้ายที่สุด

ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง พี่เปิ้ลนะคะ ก็ขอเล่าความประทับใจที่มีต่อแตงโมด้วยละกันนะคะ พี่เปิ้ลค่ะโพสต์คลิปวิดีโอบอกว่าร้านอาหารของเขาที่ตั้งอยู่ตรงรัชดาซอยสี่

ชอบไปทานร้านอาหารที่นี่อยู่บ่อย
วันหนึ่งเนี่ยมีลูกแมวหลงเข้ามาในร้าน
จูนก็เก็บมาเลี้ยงแม่จูนก็คือภรรยาพี่เปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ
แตงโมไปเห็นก็เลยขอไปเลี้ยงต่อ

ตอนที่อุ้มลูกแมวตัวนั้นกลับบ้านได้เลย

ซึ่งหลังจากนั้นแม่จูนกับแตงโมก็ติดต่อคุยกัน
เป็นกรยานิมิตที่ดีมาตลอด

บอกเขามาเจอ ไอ้ลูกแมวมันมีอยู่สามตัวมีลูกแมวอยู่สามตัว
เขาก็เลยบอกพี่จูนขอเออบอกบอกพี่จูนขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จูนเขาก็บอกเอาที่เอาไปเลี้ยงเลย
เขาบอกว่าเนี่ยโมโมโมชอบแมวมากเลยอะไรเงี้ย

แล้วเขาก็อุ้มไปแล้วก็เอาไปเลี้ยงที่บ้าน

หรือว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าหนึ่งในสี่ตัวนั้นแมวสวยเหลือเกิน
น้องโมเขามีความสุขกับพ่อเขาแล้ว

อันนั้นเนี่ยเราก็ เขาไปอยู่สู่สุคติจริง
ริง โอ้โหนะคะทุกแง่มุมจริง ๆ ที่แตงโมเขาแบบเป็นคนน่ารักจริง ๆ นะคะ
ซึ่งแมวแมวที่เอาจากพี่เปิ้ลไปนะคะ

กับที่เอาไปพี่แอนนาเอาไปเลี้ยงไม่ใช่ใช่ไหม

อันนี้คือลุงลุงวิกเตอร์อายุสิบขวบแล้ว

บ๊อบคือตัวที่นิ่งอะคือคือบ๊อบคือเขาจะแบบ
บ๊วยอีกตัวนึงบ๊วยนี่คุณเบิร์ตเอาไปเลี้ยง

แต่พี่เบิร์ตเนี่ยเอาบ๊วยมาไว้ที่บ้าน
แล้วก็ล่าสุดนะคะก็เห็นผักบอกว่าไปโรงพยาบาลแล้ว

ทุกอย่างก็ถูกสารต่อไปเรื่อย

ที่บ้านแอนนาคุณผู้ชมเขาก็จะเปิดคลิปต่าง

เสียงต่างที่เป็นของแตงโมตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ช่วงกลางวันที่แม่พี่ออกไปทำงานเนี่ยค่ะ
ก็เปิดแมวก็จะได้คุ้นชิน
จะได้ไม่ตื่นด้วยเนาะแปลกที่แปลกทางอะไรอย่างนี้
แล้วคนอย่างเพื่อนอย่างเราอะ
เพราะน้องแมวเนี่ยต้องคิดอยู่อย่างหนึ่งนะว่า
เขาต้องผูกพันต้องรักเจ้าของเขา

มันก็จะต้องเกิดอาการโหยหาคิดถึง
บางตัวเนี่ยซึมเศร้าเลยนะ

เพราะฉะนั้นวิธีการของคุณแอนนาเนี่ยถูกต้องแล้ว

ต่อสิ่งมีชีวิตก็จำเป็นจริงค่ะ